ในค่ำคืนนี้เรามาเจอกันในค่ำคืนของวันเข้าพรรษานะครับ
ตอนนี้หลายคนกำลังทยอยเดินทางกลับจากภูมิลำเนา
เพื่อที่จะมาทำงานต่อในเช้าวันพรุ่งนี้
ท่ามกลางสถานการณ์ฝนที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
มีจุดไหนปัจจัยเกิดจากอะไรวันนี้เรามาติดตามกันนะครับ

ว่ามีหลายจุดละทีเดียวอาจจะต้องระวังกันหน่อย
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าอาจจะต้องเจอกับฝนตกหนัก
มีหลายจุดนะครับตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง
เป็นพื้นที่ที่คุณผู้ชมอยู่อาศัยหรือไม่ฟังดีนะครับ
ประกอบไปด้วยจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานี
สกลนครนครพนมขอนแก่นชัยภูมิ
นครราชศรีมาสุรินปราจินบุรีสะแก้วระยองจันทบุรี
ตราดระนองและพังงาพื้นที่เหล่านี้
การใช้ชีวิตในระยะนี้คงจะต้องเฝ้าติดตาม
ประกาศต่างจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในขณะที่ถ้าหากเรามาดูจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาตลอดทั้งวัน
จะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
มีกลุ่มเมฆฝนที่มีลักษณะเป็นสีน้ำเงินสีส้มปรากฏอยู่หลายจุด
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง

ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับ
ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรานั้น
ยังเป็นเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะครับ

ก่อนที่จะอ่อนกำลังลงในช่วงวันที่ยี่สิบสามไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ

ก็มาปะทะกับกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้

พัดเข้ามาปกกลุ่มในพื้นที่ภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ

ยังสามารถที่จะทำให้เกิดกลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าขนองมา

รวมไปถึงถ้าหากมีความแปรปรวนของสภาพอากาศรุนแรงมากในบางจุดบางพื้นที่
ในช่วงที่มีอากาศร้อนจัดในตอนกลางวัน
อาจจะทำให้เกิดเรื่องของลมกระโชคแรงและมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นในพื้นที่ได้นะครับ
นี่คือลักษณะของฝนที่มีโอกาสตกในระยะนี้
มาดูภาพรวมการตกของฝนหลังจากนี้
ในช่วงกลางดึกคืนนี้คาดการณ์ว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจะไปอยู่
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
หลังจากนั้นคำนวณต่อไปในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้
พบว่ากลุ่มฝนนั้นจะค่อยไปอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ส่วนใหญ่นะครับในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก

บางจุดบางพื้นที่อาจจะต้องเจอฝนตกหนักเลยทีเดียว
จุดอาจจะต้องเจอฝนตกชุกตลอดทั้งวัน

แล้วก็ติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่อง

ฝนก็ค่อนข้างที่จะยังคงตกอยู่ในจุดเดิมนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตอนล่าง
ตั้งแต่ภูเก็ตกระบี่ตรังสตูน

ส่วนท้องทะเลนั้นจากการตรวจสอบครับ

ใครที่จะท่องเที่ยวในทะเล

อาจจะต้องยังคงเพิ่มความระมัดระวังครับ
บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางของฝั่งอันดามัน

ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
หลายคนเดินทางมาทำงานต่อในวันพรุ่งนี้เช้า

อยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกสิบ ของพื้นที่นะครับ
ที่สำคัญฝนยังคงเน้นตกในช่วงเดิม
ก็คือช่วงบ่ายแก่ไปจนถึงช่วงหัวค่ำ

จากจะต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตแล้ว

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ